คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการแถลงคดีการจับกลุ่มคนร้าย
ก่อเหตุกราดยิงชิงทองที่ลบบุรีนะครับ
คดีนี้มีผู้เสียชีวิตไปสามศพบาดเจ็บอีกสี่คน
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้
ขณะที่ผู้ต้องหาได้เปิดปากสารภาพเป็นครั้งแรก

ตำรวจไม่ได้นำตัวนายประสิทธิชัยผู้ต้องหา

พร้อมเปิดลำโพงให้นักข่าวได้สักถามแทน
นายประสิทธิชัยเผยมูลเหตุจากปัญหาส่วนตัว

จึงก่อเหตุชิงทองที่ลบบุรี
ส่วนกระแสข่าวว่าสาเหตุอยากตายไม่เป็นความจริง
ตอนยิงนัดแรกเพื่อเปิดทางให้กลัวเท่านั้น
โดยวางแผนล่วงหน้ามาประมาณ สองถึงสาม วัน
พร้อมยืนยันไม่มีความขัดแย้งส่วนตัวกับคนในร้านทองเด็ดขาด

เกิดจากถุงมือขัดโกงไก่ปืน
พยายามดึงถุงมือขยับออกจึงยิงไปสองนัด
สำหรับท่อเก็บเสียงสั่งมาจากเพื่อนรุ่นน้องในเน็ต
ที่ต้องใช้เพราะต้องการลดเสียงไม่ให้เสียงดังและไม่ให้คนตกใจ
กรณียิงเด็กคาดว่ากระสุนฉลับไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจ
พอดูข่าวกระสุนไปโดนเด็กก็รู้สึกสำนึกและเสียใจกับการกระทำ
ผู้สื่อข่าวยังถามต่อว่าทำไมกลับไปใช้ชีวิตสุขสบายได้
นายประสิทธิชัยให้เหตุผลว่าต้องพยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด
และไม่คิดหนีแต่ทุกครั้งที่เห็นข่าวก็รู้สึกเสียใจ
มูลเหตุจูงใจในการทำครั้งนี้ใช่ไหม ผู้สื่อข่าวถามว่า
มูลเหตุจูงใจในการลงมือทำครั้งนี้เพื่ออะไร
เอ่อหนึ่งจากปัญหาส่วนตัว แล้วก็ปัญหนึ่งเกิดจากปัญหาส่วนตัวครับ แล้วก็ เอ่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางด้าน การเงินของตัวเองครับ ป๊อปทำไม

แล้วถุงมือครับที่ว่าใส่อยู่เนี่ย
มันเข้าไปขัดในโกรธอัดปืนครับ
พอผมดึงดึง
มันได้ยิงออกไปสองนัดครับ
คือเหมือนแบบมันมันมันกระตุกมัน ถุงมือเข้าไปพัน ไกปืนนะครับ แล้วทำไมเห็นเด็ก
ไหมคะเห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ เออเด็ก เด็กนี่ผม ไม่เห็นนะครับคือผมยิงรปภเพื่อเปิดทางแล้วก็ ผมคาดว่าลูกกระสุนน่าจะ แฉลบไปโดนเด็กครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งแปดข้อหานัก
เช่นฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการ
หรือเพื่อความสะดวกในการกระทำผิด
ทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนและยานพาหนะ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และยิงปืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน
ด้านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

เปิดเผยว่าผู้ต้องหาสารภาพทุกข้อหา
ส่วนหลักฐานสำคัญคือทองรูปภัณฑ์ของกลาง
พบ สามสิบเอ็ด เส้นที่บ้าน ตกในที่เกิดเหตุ หนึ่ง เส้น
รวม สามสิบสอง เส้นครบตามจำนวน
ตอนนี้หลักฐานของกลางพบเกือบครบแล้ว
ทั้งอาวุธปืนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในวันก่อเหตุ
ที่ยังขาดอยู่คือท่อเก็บเสียงซึ่งยังอยู่ในแม่น้ำ
ส่วนกระแสข่าวว่าตำรวจสืบจับจากเหงื่อคนร้าย

และการที่ผู้ต้องหาให้การเปลี่ยนไปมา

แต่ตำรวจยืนยันตามกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ผู้ต้องหาเจตนาฆ่าเจตนาชิงทรัพย์
ตำรวจตั้งข้อหาตามการกระทำ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน